รวมทั้งกองประกวดไม่ได้นำประเด็นนี้มาเรียกโหวตผ่านเว็บไซต์ด้วยค่ะ
โดยระบุว่านางสาวสุภาพรเป็นนักเรียนทุนพระราชทานและยอมสละสิทธิ์ไม่ร่วมประกวดในชุดว่ายน้ำเพื่อแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ล่าสุดณวัฒน์ อิสระไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวดได้ออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชน และกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบการประกวดนางงามนะคะ
เป็นการยืนยันว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่ตั้งกระทู้ขึ้นมาสร้างความสับสน
และกองประกวดไม่เคยเรียกโหวตตามเงื่อนไขที่กล่าวอ้าง ซึ่งทุกโหวตจากเว็บไซต์นี้ไม่ได้มีผลต่อคะแนนแต่อย่างใด
หากใครพบเห็นหรือแชร์ลิงก์นี้ขอให้ยุติการเผยแพร่และเลิกติดตาม
โดยขณะนี้ทางกองประกวดได้ให้ฝ่ายกฎหมายติดตามเพื่อดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
เป็นของปลอมด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
น้องฝ้ายสุภาพรไม่ได้เป็นนักเรียนทุน ในหลวงนะครับ
รู้สึกแย่มากกับมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ
คือฉวยโอกาส ฉวยโอกาสทั้งสองอย่างครับ
ฉวยโอกาสทั้งในกรณีของ
ที่กำลังมีกระแสค่อนข้างเยอะทั่วโลกนะครับ
แล้วก็สิ่งที่เลวร้ายที่สุดไม่น่าจะเกิดได้ก็คือ
เอาเรื่องของพระองค์ท่านมาเกี่ยวข้อง
ซึ่งกำลังส่งให้ทางกฎหมายดูนะครับ
ว่าจะเข้าข่ายคือผิดกฎหมายอยู่แล้ว
แต่ว่าจะผิดแค่ไหนผิดในข้อกำหนดหลอกลวงผิดอยู่แล้วครับ
ไม่แน่ใจว่าจะผิดไปถึงที่สุดหรือเปล่า

ทางผู้ใหญ่ที่กรุงเทพดูนะครับ